ตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอดตลอด

ออสสุดยอดน้ำมันเครื่องจาก
บริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น

ติดตามในตลอดข่าว สุดสัปดาห์

โอ้ยใจเย็น

ซูมซูมกล้องของคุณชนะหน่อย

ใช่ลืมไป คนดูที่บ้านตกใจ

ขวัญเอ้ยขวัญมาคุณผู้ชมค่ะ

สนุกสนานกับพวกเราสองคนในตลอดข่าวสุดสัปดาห์
วันนี้ก็มาพูดคุยกันถึงหลายเรื่องราวนะครับ

ทั้งของกิน ที่เที่ยว โอ้โหเยอะแยะเลย ถูกต้อง อืม
แต่ว่าบางที่เขาก็ยังมีเทศกาลลอยกระทงจัดต่อเนื่องนะ
ก็เป็นการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของไทยเราแบบนี้
ที่อนุรักษ์สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะ
เป็นการขอคำมาพระแม่คงคาให้ชีวิตเรา

ถือว่าได้เริ่มต้นสิ่งดีไปพร้อมกัน

เอาล่ะคุณผู้ชมเย็นแบบนี้นะ

คิดออกไหมว่าเย็นนี้อยากจะทานอะไร

ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าว

คุณไม่กินทั้งตลาดเลยเหรอครับ

คุณจัดมาแต่ละเมนูนี้เยอะมาก
เอ้าแสดงว่าน้องใบตองเลือกไม่ถูก

เพราะฉะนั้นวันนี้หัวข้อไลน์ของเรานะครับ
ไลน์มาพูดคุยกันได้ว่าเอ๊ะเย็นวันนี้คุณผู้ชม

เย็นนี้ทานอะไรกันดีส่งมา
จะได้ได้ไอเดียหน่อยในการทานอาหารเย็นนี้

ดูรายการเราก็จะได้ไอเดียในการทานอาหารเย็น
พร้อมกับอาหารอร่อยที่จะนำเสนอวันนี้

โอ้โหไลน์มันต้องเลื้อยขนาดนั้น คิว อาร์โค้ด
ขอบจอโทรทัศน์นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชันไลน์

พิมพ์คำว่าแอดไทยรัฐ

แสดงความคิดเห็นคุยกันสดผ่านทางรายการได้แบบนี้เลย

หรือว่าจะทำอะไรเป็นกับข้าวในช่วงเย็นวันนี้

มันมีที่มานะทำไมถึงเรียกว่าคั่วกลิ้ง
แล้วเป็นสูตรแบบปักใต้แท้เลยล่ะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เห็นไหม

แน่นตับเลยทีเดียวแล้วดูน่ากินด้วยนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปบุกในงานชุมชนท่องเที่ยวโอป้า

นึกว่าโอป้าแหมมาจากเกาหลีเลย
โอท็อปครับเป็นโอท็อปนวัดวิถี
บ้านหน้าท่าควายอำเภอนายงเหนือจังหวัดตรัง

เขาโชว์เมนูเด็ดเลยนะก็คือคั่วกลิ้งหมู
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเหล่าบรรดา
สิ่งที่จะต้องใส่ลงไปก็คือวัตถุดิบ
ใช่เป็นวัตถุดิบเป็นเครื่องแกงนั่นแหละ

พริกแห้งกระเทียมขมิ้นพริกไทยดำตะไคร้กะปิเกลือ
แล้วนอกจากนี้ก็ต้องนำตะไคร้กระชายขาอ่อน

เอาขาอ่อนมาทำไม ขาอ่อนเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกแล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ ขาอ่อนใคร
หั่นเอาไว้สไลด์บางแล้วที่เห็นอยู่นี้ตอนนี้กำลังทำนะคั่ว
คั่วหมูใส่ลงไปก่อน
เอาหมูไปผัดจนสุกใช่ไหม ผัดกับอะไรรู้ไหมผัดกับน้ำปลา

ผัดกับน้ำเปล่าครับให้ มันสุกแล้วก็แห้งแล้วค่อยใส่พวกที่เตรียมเอาไว้นะครับ ค่ะ
นั่นก็คือเหล่าบรรดาคาตะไคร้กระชายใบมะกรูดที่หั่นเอาไว้นะครับ
เราไปคลุกเคล้ากับเนื้อหมูแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปด้วย
เครื่องแกงนี่ใส่ลงไปนะไอ้ที่ตำเอาไว้เสร็จสับใส่ลงไปให้มันคลุกเคล้าเข้ากัน
ให้มันปรุงรสให้มันเข้มข้นคั่วไปเรื่อยคั่วกันไป
รู้ได้ไงมันถึงจะเสร็จสำเร็จดี ยังไงคะ?
ต้องเห็นหมูเนี่ยมันกลิ้งไปมาเขาเลยเรียกว่าคั่วกลิ้ง

ถูกต้องแต่อย่ากลิ้งออกนอกกระทะ

ไม่ได้กินกันพอดีอ้าวพอเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะแบบเป็นแบบนี้
พริกไทยนะพริกไทยอ่อนนะวางเอาไว้แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอย
แล้วก็มีพริกสดหั่นฝอยด้วยวางตรงหน้าไว้ให้เห็นแบบนี้
ข้าวสวยร้อนตักไปพร้อมกันเอาเข้าปากแบบนี้โว้ย
รอยแรงรอยจังฮู้ โอ้รอยจังฮู้ หน่ารอยนี่
น่าอร่อยอร่อยแรงด้วย รอยจังหู้ได้เมนูแล้ว
เย็นนี้คั่วกลิ้งกับข้าวสวยร้อนดีกว่า
คั่วกลิ้งนะทานนะผมแนะนำแล้วกันถ้าจะให้ถึงอกถึงใจแบบชาวใต้เขาจริงนะ
ยังไง ทานกับไข่ดาวเข็ม ไข่ ดาวเค็มอ๋อ ใ ช่แล้วก็ผักสด
เออนั่นแหละนี่คือสุดยอดของความอร่อยของคั่วกิ้งเลยล่ะคุณผู้ชม
น้ำลายเอือกใหญ่มากเลยอะไปกินข้าวเลยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนี่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูคั่วกิ้งแล้วแหมมัน
ยังไม่จุใจ คือไม่อยากทำเองอยากไปกินที่ร้านอาหารแนะนำเลยไหม
เดี๋ยวจะพาไปครับป่าจากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาของเราเมื่อสายันโคราช
ปากช่องนี่เอง นครราชสีมา
นี่พาไปเลยนะครับที่เขาใหญ่คุณผู้ชมครับ
ร้านนี้โอ้โหเขาบอกว่าวิวดี

เพื่อสุขภาพเห็ดเพียบ

ติดตามไหมช่วงของตลอดกิน

นะครับ อีซูซุ ดีแม็กซ์ Pick Up ดีสุดๆ แล้วอยู่ที่นี่แล้ว
เขาใหญ่พาโนรามาฟาร์มนะครับ
เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปติดตามกันในช่วงของตลอดกิน

และอีกอย่างหนึ่งนะเห็ดเต็มไปหมดเลย

เยอะแยะเต็มไปหมดแหละครับมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
เรามีฟาร์มเห็ดเพาะเห็ด

เพราะฉะนั้นอยากจะเห็นฟาร์มเห็ดของพี่แล้ว

เอาล่ะคุณผู้ชมครับวางเรียงรายตรงหน้าเราไว้แล้วนะโอ้โ
เมนูเห็ดขั้นเทพ

เราก็เอามาชุบแป้งทอดเลยมันยาวอย่างนี้
ตัวนี้เป็นเมนูที่ทำให้เด็กหลายคน

ข้าวกล้องมาหมักแหนม อ๋อ
ครับ นี่ นี่แบบนี้นะครับ นะครับ เอาแบบไม่จิ้มก่อนอ่า
เฮ้ยกลิ่นหอม กลิ่นดี ครับหอม
คือมันไม่เปรี้ยวจนเกินไปบางที่แหนมบางที่มันเปรี้ยวปี๊ดเลย
แต่นี่คือแบบเปรี้ยวพอดีพอดี สำหรับแหนมเห็ดนะ ครับ ครับ
รสชาติดีมาก ก็มาส้มตำเห็ดกรอบก็คือเราเปลี่ยนจากมะละกอมาเป็นเห็ด

ทานตัวส้มตำเนี่ยดีมากผมชอบส้มตำที่แบบว่ามันได้สุขภาพอะ
ครับ ต่อไปก็ เป็น ผักนี่แบบเยอะจริง ๆอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
วุ้นเส้นผัดเห็ดทรงเครื่องเมนูนี้คือเชฟเอียนนะครับ
เป็นคนคิดให้ ระดับเชฟกระทะเหล็กมาคิดค้นให้เลยนะ ครับ
เราเข้ามาถ่ายรายการที่นี่เขาก็เลยคิดเมนูให้หนึ่งเมนู
ต่อมาก็คือหูฉลามเห็ดน้ำแดงครับ เมนูนี้คือสุดยอดเมนูเห็ดขั้นเทพของเรา
โอ้โห หูฉลามเห็ดน้ำแดงนี่โอ้โหร้านนี้นี่มีอาหารระดับภัตตาคารเลยเหรอครับเนี่ย
ช่วงเทศกาลกินเจนะ เยาวราชเขาจะไม่ขายหูฉลาม อืม
เพราะว่าเป็นช่วงเจ ก็จะใช้เห็ดตัวนี้แหละครับถูกต้อง
เอามาทำหูฉลามแทน อ้าวแบบนี้ก็ไม่มีหูฉลามจริงสิครับ
ครับก็เป็นเห็ดครับ ยามาบูชิตาเกะ เป็นเห็ด นี่คือเห็ดยามาบูชิตาเกะนะครับ
เนี่ยตรงเนี้ยที่นิ้วผมชี้อยู่เนี่ยเอามาใส่ในนี้
เหมือนหูฉลามเป๊ะๆ อืม อร่อยอร่อย อร่อยมากเลยครับ อร่อยใช่ไหมครับ
โอ้แปดเมนูเห็ดขั้นเทพของที่นี่อร่อยทุกเมนูโอ้โหหูฉลามเห็ด ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าทำไมถึงเอาเห็ดมาทำให้มันคล้ายกับหูฉลามได้ดีขนาดนี้
รสชาติยอดเยี่ยมเลยนะครับมันจะรสชาติเข้มข้นมาก
พี่โอครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยอยากจะมาแน่ ครับ
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่า เขาใหญ่พาโนรามาฟาร์มของเราเนี่ย
อยู่ตรงไหนอะไรยังไง อยู่บนถนนธนรัตน์นะครับ
ทางขึ้นเขาใหญ่ กิโลเมตรที่ สิบจุดห้า ทาง ซ้ายมือเลยครับครับอืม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

เห็ดลินจือเคยกินไหม ลองทานดูคือ ไม่เคยค่ะ
แฟมันก็ขมอยู่แล้วเห็ดหินลินจือมันก็มีความขม

หน้าหนาวอย่างนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยให้ติดตามกันอีกเยอะเลย
แต่ว่ากินอาหารคาวแล้วไม่กินหวานไม่ได้

ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวของกินเด็ดอร่อยมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ที่สำคัญร้านนี้เขาไอเดียดีมาก
ไอศครีมธรรมดามันก็ธรรมดาเกินไป
บอกแล้วว่ารายการเราเนี่ยธรรมดาเราไม่นำเสนอ

ไอศครีมที่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่มีวันละลายแน่นอน
จะน่ากินน่าชมขนาดไหนเดี๋ยวมาชิมกันช่วงหน้านะคะ